พูดถึงเรื่องของพิธีกรรมนะคะยังมีอีกที่หนึ่ง
เขาจัดพิธีบวงสวงศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เปิดงานนามัศกาลพระมิ่งมงคลคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้นะคะมีนางรำมารำร่วมขบวนกว่า สองพัน คนค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนไปดูค่ะ
คุณผู้ชมนี่ภาพมุมสูงมองเห็นไกลนี่นะคะ
มองลงมาเอ๊ะมันคืออะไรนี่ไงพอดูใกล้ใกล้คนค่ะ
นักแสดงนางรำจริงเลย

มาร่วมร่ายรำบูชาพระมิ่งมงคล
เนื่องในงานพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และเปิดงานนามัศกาลพระมิ่งมงคลมิ่งเมือง

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้โห
ลังการงานสร้างจริง
งานนี้จัดขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไป
ได้มากราบไหว้สการะบูชาองค์พระมิ่งเมือง

เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวนะคะ
งานนี้เนี่ยเป็นงานประจำปีของจังหวัดอำนาจริง
เขาจัดสืบต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายปีแล้วค่ะ
เป็นความเชื่อตามประเพณีชาวอีสาน
จะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี
งานนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเขาก็ต้องมีการแสดงไร่รำบวงสวง
ยิ่งมีคนเยอะก็แสดงถึงความเลื่อมใสสัทธาเยอะนะคะ
ก็ทำให้ความสิริมงคลมีมากขึ้นด้วย
งานนี้นะคะคนที่มารำเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ
เป็นลูกหลานเป็นนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าประชาชนชาวอำนาจเจริญ ครับ
ยังมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่มาร่วมงานกันด้วย
แต่ละคนก็ร่วมจิตร่วมใจแต่งชุดไทยมาร่ายรำบูชา
ถวายกันในงานบุญเนี่ยก็เลยเป็นภาพแห่งความสวยงามแบบนี้นะคะ
เรียกได้ว่าคนที่ได้ไปร่วมบุญไปร่วมรำเนี่ยก็ชื่นอกชื่นใจ
ได้บุญกันไปด้วยคนที่มาชมงานเนี่ยก็ได้เห็นวัฒนธรรม
เห็นประเพณีที่ดีงามแบบนี้ของชาวอำนาจเจริญนะ
เป็นความยิ่งใหญ่ที่ตลอดข่าวเนี่ยนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เผื่อว่าปีหน้าหรือการทำบวงสวงครั้งต่อไปเนี่ย
หวังเป็นอย่างยิ่งนะเราลองไปกันบ้างไหมอำนาจเจริญนะ
งานยิ่งใหญ่เนอะงานประเพณีของแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนเขาก็จัดกันอย่าง
ยิ่งใหญ่แล้วก็สืบสารกันมายาวนานด้วยนะคะน่าชื่นชมมาก